คุณผู้ชมค่ะมาดูครอบครัวนี้กันต่อนะคะ
ช่วงนี้ก็กักตัวนะคะแล้วหลายคนก็โอ้หมดช่วงเวลากักตัวแล้วครบแล้วนะคะ
พอเขาได้เจอกันคู่นี้คุณผู้ชมคู่รักนะคะคุณซีซีวัตคุณเอมมี่กลิ่นประทุม
ต้องบอกว่าทั้งก่อทั้งหอมทั้งหอมทั้งกอด

คือหวานทะลุปอดจริงคุณผู้ชมนะคะไม่เชื่อไปชมคลิปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง คนคลั่งรักพูดตรงคิดถึงเมีย
คือหมั่นเขี้ยวมากคุณผู้ชมคลิปนี้เออนะคะซึ่งคุณซีซีวัดเขาโพสต์คลิปนี้ไว้
นะคะแล้วเขียนแคปชั่นบอกว่ากอดกันได้แล้วหลังจากกักตัวแยกกันมาสิบสี่วันค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาผลออก มาเป็นลบนะคะไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านมาก็เลยจัดกันแบบนี้ค่ะกอดกันหอมกันซะให้มันชื่นอกชื่นใจนะคะ
คือครอบครัวไหนตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะก็คือแบบอยู่กันสองคนก็กอดกันก็ได้
พอไม่เจอกันสิบสี่วันโอ้โหโผล่กอดขนาดนี้อะ
ขอก่อนหน่อยสิ อุ๊ยเชอรี่ ไม่ว่าง